แต่ทีนี้มีสาวคนหนึ่งเขาไปรำแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนกลางดึก

ส่วนจะเป็นอะไรไปดูค่ะ
โหแล้วมันคืออะไรเนี่ยน้องใบตอง

มีใครเห็นอะไรวับวับแวมแวมไหมคะ ไหนไหนไหนไหนชอบดูอยู่แล้วอะไร

เราวงกลมสีแดงไว้ให้
แล้วเดี๋ยวดูกันว่าคุณเห็นอะไรอยู่ในวงกลมนี้
ไหน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้าไม่เห็นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เรื่องนี้ก็คือสาวคนนี้เธอมารำแก้บน
ที่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนกลางดึกเลย
ซึ่งเป็นสารที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
อยู่ในอำเภอเมืองชนบุรีจังหวัดชนบุรี

ค่ะหมายถึงในนั้นน่ะเหรอ?
น่ากลัวจะดูไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย
เอ้างั้นตั้งใจฟังเพราะว่าเธอมารำแก้บน
เพราะว่าเธอมาบนบานสารกล่าวกับเจ้าแม่
ขอให้ธุรกิจที่ทำ อยู่ดี ขึ้น เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะ
ปรากฏว่าเธอก็ได้โชคจากเจ้าแม่ตะเคียน

แล้วขณะที่เธอกำลังรำอยู่
จู่เธอตกใจแล้ววิ่งหนีไปเลยคุณ
ซึ่งหลายคนตกใจเฮ้ยเธอเป็นอะไรอะ

เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียก
ก็เลยตกใจแล้ววิ่งหนีไปเลย

อัดคลิปตัวเองไปด้วยใช่ไหม เราจะมา
ปรับสงปรับแสงไหมให้มันสว่าง
เห็นเงาปริศนาเหมือนคนใส่ชุดไทยสบายเขียวยืนมองอยู่
โอ้ย เห็นยัง เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเห็นแล้ว คุณ เป็นเงาแบบเป็นเงาลางๆอะ
ขนลุกเหมือนกันเนาะ ซึ่ง เอา จริงนะ เราก็ ไม่รู้ ว่าเงา นี้คือ อะไรไม่รู้นะคะ ว่ามีใคร เห็นไหมอันนี้คือ ภาพที่เราปรับแสงแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแค่แสงตกกระทบ
ที่ไปโดนชุดไทยสีเขียวที่เอามาถวายเจ้าแม่หรือเปล่า
ล่าสุดเธอบอกว่าเธอยังแก้บนไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวก็ต้องกลับไปแก้บนใหม่
ถ้าครั้งหน้าคุณพี่ได้กลับไปแก้บน
คุณพี่ไปลำตอนกลางวันดีกว่าค่ะ
ดิฉันอยากจะแนะนำคุณพี่นะคะ
กลางคืนมันน่ากลัวเอาจริงนะเกิดมาดิฉันก็ไม่เคยไปลำแก้บนกลางคืนเหมือนกัน
แค่จะไปเฉยยังยากเลยที่ต้องไปเปิดเพลงลำด้วย
ขอส่งกำลังใจให้คุณพี่นะคะถ้าเกิดว่าจะไปแก้บนผี
ไปลำตอนกลางวันจะได้สบายใจ
สามนะจ๊ะ โอ้ยดูแล้วใจคอไม่ค่อยดี
คือตอนแรกมองมืดอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นค่ะ
แต่พอ สัว เนี่ย วิ่ง ไปเลย เดี๋ยว เราจะ มา อธิบายนะคะ

เพราะว่าใส่ชุดสีเขียวสบายแล้วตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม

อะไรก็เกิดขึ้นได้

นั่นไง น่ากลัวเหลือ เกิน เราจึงเห็นนะคะเหมือนคน ใส่ สบาย